ใช่ก็ขับในหมู่บ้านใกล้อะไรแบบนี้เนาะ

นี่ฮะถนนใหญ่และเลนขวา
ใช่ค่ะแต่เขาก็เร็วอยู่เพราะว่าแซงรถบรรทุกฝั่งซ้าย
ใช่นี่เห็นไหมแล้วพี่เขาไม่หลบด้วย
ใช่รถตามหลังมาก็ไม่หลบ
คือคันที่ขับตามมาเนี่ยบอกว่าขับตามไปไกลหลายกิโลนะฮะ อืม
คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยไม่หลบเลยนะครับ

บอกว่าไปเจอสกูตเตอร์ไฟฟ้าสายซิ่งบนถนนหลวง
ไม่อยู่ชิดถนนด้านซ้ายอยู่ถึงเลนขวา

พร้อมกับแคปชั่นถามว่าใครพอจะรู้จักเขาเนี่ยช่วยแนะนำหน่อย
ว่ามันอันตรายต่อเพื่อนร่วมทาง
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันจะลำบากคนอื่นไปด้วย
เราคุยกับคุณเกรียงศักดิ์นะฮะเจ้าของคลิปคุณเกรียงศักดิ์บอกว่า
ขับรถมาแล้วก็มาเจอเนี่ยแหละครับผู้ชายคนหนึ่งขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้า
อยู่เลนขวาแล้วแช่อยู่นานด้วยนะฮะขับ
ตามไปเนี่ยสองสามกิโลเมตร ไม่มีทีท่าจะหลบให้เลย
ทั้งทั้งที่รถแต่ละคันก็โอ้โหบนถนนเขาก็วิ่งกันเร็วพอสมควรนั่นแหละนะฮะ
ซึ่งเขาเกรงว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้
พอดีจังหวะผมขึ้นขวามาพอดีมาเห็นมาเห็นสกุตเตอร์ขี่เอ้าทำไมขี่ขี่
ชิดขวามาเลยแล้วแล้วไม่หลบ ไม่หลบไม่แอบผมก็คิดว่าเขาเขาเขาจะแอบให้ ก็เลยขี่ตามตามห่างๆสักพักก็ไม่หลบไม่ลงผ่านสิบล้อไป ครับ
ไปเตือนเป็นอุทาหรณ์ไปลงในกลุ่มอุดรแล้วครับเป็นอุทาหรณ์เพื่อเพื่อให้คนรู้จักให้ตักเตือนเขาอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะดูจากผิวพรรณ
เพราะว่าถ้าถ้าคนไทยคงไม่ขับแบบนี้นะ
ขับแบบเลนขวาจ๋าแบบยาวยิงยาวเลยประมาณเนี้ย คุณเกรียงศักดิ์บอกอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ คือแต่ยังไงมันก็ไม่ได้ใช่ไหม หลายคนก็เห็นคลิป
ก็แสดงความเห็นกันนะครับแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็คือบอกว่า
โอ้โหอย่างนี้ไม่ถูกหรอกมันไม่เหมาะสมหรอกนะครับ
แต่หลายคนก็ตั้งคำถามคือสงสัยว่าเอ๊ะมันเร็วขนาดไหนเนี่ย
สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยขนาดแซงรถบรรทุกได้เนี่ย ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหม คือขับไปข้างหน้าก็ถือว่าเร็วนะ
เพราะว่าเห็นภาพแบบนี้ก็รู้สึกว่าก็เร็วอยู่พอสมควรนะ
ก็แซงรถที่อยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยเห็นไหมครับคือชาวเน็ตเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า
กูเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยคือบางบางบางคันเนี่ย อัตราเร่งเนี่ย
มันได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มีนะ โอ้เหรอคะ
มันขึ้นอยู่กับมอเตอร์แล้วก็แรงไฟฟ้าของตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าอันนั้น
โอ้โหนี่เห็นไหม คือทางกฎหมายเนี่ยแต่ทางกฎหมายไม่ได้นะครับ
เราถามทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะครับทนายภัยศาลบอกว่า
สกูตเตอร์แบบนี้มาวิ่งบนถนนเนี่ยมันผิดกฎหมายนะฮะ
เพราะว่าตามกฎหมายแล้วรถที่ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้เสียภาษี
มาวิ่งบนท้องถนนอันนี้ผิดอยู่แล้วมีโทษปรับถึงหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนสกูตเตอร์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยแน่นอนว่า
ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้เสียภาษีไม่มีโป้งมีป้ายไปวิ่งบนถนนอยู่แล้ว
ไม่นับพวกอุปกรณ์ส่วนควบต่างที่ต้องมีใช่ไหมตามหลักกระจก
อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวฟังทนายไพศาลหน่อยนะครับ ของกรมขนส่งนะฮะ การขับรถเลนขวานะฮะเป็นลักษณะการขับรถกีดขวางจราจรนะครับ อันนี้มีความผิดตามพรบจราจรทางบกนะครับ
มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน และปรับไม่เกินตั้งแต่
ถึงหนึ่งหมื่นบาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่มันมีหลายรูปแบบนะฮะไม่ใช่แค่ภาพที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ
บางรุ่นเป็นล้อใหญ่ล้อเดียวก็มีใช่ไหมบางรุ่นเป็นฐานเป็นอะไรแบบนี้แบบนี้ก็มี
แบบล้อสองข้างอะไรพวกนี้ก็มีมันมีหลายรูปแบบ
คุณผู้ชมก็เลยบอกว่างั้นก็ควรจะต้องส่งคลิปนี้ไปให้กับทางตำรวจด้วย
ก็จะได้ดำเนินคดีเพราะผิดกฎหมาย อย่างน้อยก็ต้องบอกเขานั่นแหละ

ว่าคือผมอยู่แถวโชคชัยสี่นะเคยเห็นนะเคยเห็น
บางทีก็ในซอยเขาก็รู้สึกว่ามันสะดวก

ก็ส่งข้อความมาเยอะในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว

วิ่งออกถนนใหญ่บนทางหลวงอะไรแบบนี้